มึงจำคดีตอนหลายปีที่ผ่านมาได้ไหม
ที่มีข่าวว่ามีผู้หญิงคนนึง
ถูกฆ่ารัดคอแล้วเอามามัดไว้ที่ต้นกระถิ่น

ยืนแบบยืนตรงสองคนไม่มีหน้า

ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุครับ

ถึงหน้าบ้านคุณฮะ

ฝากกดไลค์กดแชร์กันมากเลยนะครับ
ประสบการณ์ตรงจากคุณผู้ชมทางบ้านครับ

ที่รับประกันความน่ากลัวโดยคุณแจ็ค

แขกรับเชิญที่เราค่อนข้างจะภูมิใจนะคุณแจ็ค

ผู้ประกาศที่เราบอกว่าสวยที่สุดในสถานี

ครั้งไหนที่คิดว่าหนักที่สุด

อารมณ์แบบว่าเฉียดจะได้เจอเยอะที่สุดนะคะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนสมัย

ตอนนั้นเนี่ยพลอยกับเพื่อน
คือเทรนด์ออกกำลังกายมันกำลังมา
เราก็จะไปแบบวิ่งออกกำลังกายในมอไปสองผู้อะ
เออไปดูผู้ชงผู้ชายอะไรอย่างนี้

ก็ประมาณตอนนั้นเนี่ยประมาณทุ่มสองทุ่มแล้ว
กินเสร็จแล้วก็เอิงเอยกันแป๊บนึง
เพื่อนเนี่ยขับรถไปกับพลอยใช่ไหมคะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ใช่เด็กมหาวิทยาลัยนั้น
แต่เราไปส่องผู้ชายมหาวิทยาลัยนั้น

พลอยเนี่ยอยู่ข้างหลังนั่งข้างหลัง
ตอนระหว่างทางกลับอะค่ะคือมันมืด

มันก็ประมาณไม่เกินหกเจ็ดนาที

เราก็มองเห็นแค่ต้นไม้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ซึ่งเราเห็นไหม

ในขณะที่ปาดตามามองเพื่อนชื่อไฟล์
นั่งตัวแข็งแบบแข็งทื้อเลย

พอระหว่างทางที่ขับออกไปเนี่ย

เวลาเจอผีเจออะไรอย่างนี้อย่าทัก
รู้แล้วแหละว่าเพื่อนเราต้องเจออะไรแน่
พอพ้นจากรั้วมหาลัยปุ๊บ

แล้วมีผู้หญิงถูกมัด

แต่ดรีมเนี่ยคือเห็นคนตัดหน้า

มึงจำคดีตอนหลายปีที่ผ่านมาได้ไหม
ที่มีข่าวว่ามีผู้หญิงคนนึง

เออมันมันก็อาจจะมีความเชื่อมโยงกันได้

มันก็สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง

แต่ไฟล์เนี่ยพยายามที่จะเหมือนจะหาข้อมูล

ซึ่งจริงเมื่อไม่กี่ปีก็เพิ่งจะมีการลื้อกันขึ้นมาใหม่
มันยังหาบทสรุปของคดีไม่ได้
คือยังหาคนร้ายตัวจริงไม่ได้ โอ้โฮคุณแจ็คคิดดู ดิ ว่ามีคนเออนะสองคนเห็นสอง เหตุการณ์เลยนะ พอดีนะ นี่คือเหตุการณ์ครั้งแรกและครั้งเดียวที่เจอใช่ไหมครับ เฉียดนะ เออนะ โอ้โฮ นี่ถ้าเป็นคนขับเนี่ยคุณแจ็คอันตรายนะต้อง ขี้ตกใจด้วยนะเนี่ย เออๆคุณแชมป์คิดว่ามันเขามาเป็นเหมือนตัวทายตัวแทเฮ้ย น่ากลัวโหดเลยอะ เหมือนไปจูนคลื่นติดกับเขาตรงนั้นพอดีใช่อืม อืม เฉียดเฉียดเฉียดอยู่ในเหตุการณ์แต่ไม่เห็น อืมฮะ อันตรายดีดีคนขับยังมี สติยังมีสติอยู่ ค่ะเฉียดเฉียด อืม ใช่ นหรือว่ามาขอส่วนบุญ ไม่นะผมว่าเคยได้ยินไหม
ว่าคนที่ เสียชีวิตด้วยลักษณะที่ผิดธรรมชาติแบบนี้เขาจะต้องทำอยู่อย่างนั้นตลอดไม่ว่าจะ
เป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าโดนฆ่าตายอะไรอย่างเงี้ย เวลาเดิมและทำอยู่งั้นต้องทนทุกข์ทรมานอยู่งั้นแล้วจังหวะที่เพื่อนเขาอะไปจูนติดพอดี เห็นเคยได้ยินมา

ก็คือกำแพงแม่ก็บอกว่าคราวหลังถ้าเห็นเขาแบบนี้อีกให้บอกเขาว่าปกปักรักษานะให้อยู่เย็นเป็นสุข ใช่คุณแม่บอกว่าเจอแบบนี้ไม่ต้องกลัวความเชื่อตามโบราณ

จะเป็นช่วงอายุตอนที่เรียนมหาวิทยาลัย

เกิดขึ้นที่หอพักแถวมหาวิทยาลัยชื่อดัง
คือคุณแม่อนุญาตให้อยู่พักหอพักหญิง
ซึ่งหอพักหญิงเนี่ยณสมัยนั้นเนี่ย

เพราะสมัยใหม่แล้วก็จะเหลือหอพักหญิง
อันนี้โดดอยู่หอเดียวเลย

ที่มีประมาณห้าชั้นและไม่มีลิฟต์ขึ้น
เด็กมหาวิทยาลัยนั้นคือเป็นมหาวิทยาลัยเอกชน
ทุกคนมีตังค์ก็ทยอยออกกันไปทยอยออกกันไป
แล้วคือเจ้าของหอพักเนี่ยก็มีการประกาศไว้ก่อนหน้านี้ว่า
เพราะฉะนั้นเด็กทยอยออกกันเยอะมาก
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยเหลืออยู่ประมาณสองห้องที่ยังไม่ออก

คือก่อนหน้านี้อยู่กับพี่สาวสองคน
แต่พอพี่สาวมีแฟนเขาก็ออกไปอยู่กับแฟน

เราเจอผีเจอผีทุกวันเลย

คือแบบมารูปแบบบางทีก็วิ่งเล่น

วิ่งเล่นตรงไหนหน้าทางเดิน

เวลาที่มาบ่อยที่สุดเลยคือ

แต่คือความเก๋ที่สุดคือ
นางวิ่งอยู่นางวิ่งอยู่เราก็

คนหนึ่งใส่เสื้อแล้วเท้าเปล่าทั้งคู่

วิ่งทะลุไปเลยแล้วก็ออกระเบียงไปเลย

นั่งเหมือนเพื่อนพลอยเลยนั่งอย่างเงี้ย

และสิ่งที่มาเจอบ่อยมากที่สุดคือการเข้าฝัน

อันนี้เป็นบ่อยมากจนจนจนรู้สึกชิน

สวดมนต์ประมาณถึงบทเท่านี้แล้วคุณจะไป
แต่ว่าเวลานึกที่แบบว่าจะขาดใจตาย

หน้าพ่อหน้าแม่หนูจะลอยมาทุกครั้งเลย

ผีอำนี่เป็นลักษณะที่กระดิกกระดิกกระเดี้ยไม่ได้เฉยๆเหร

มาเป็นเสียงบ้างเป็นกลิ่นดอกไม้ดอกมาลัยอะไรอย่างนี้

เข้าฝันเอ่อเขาจะเป็นเงาดำๆเวลามาในฝันจะเป็นเงาไม่มีหน้าเลยค่ะถ้าเป็นเงาผู้ชายก็คือเป็นเป็นสีดำๆ ให้เรารู้ว่าคน นี้เป็น ผู้ชายแต่ตัวใหญ่มาก สมมุติ ใหญ่ มาก ในที่หอนี้แหละค่ะ ห้อง นี้แหละค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือ นอกจากในความ เป็นโครงๆดำๆใหญ่ๆใช่ไหมสาม สามสาม ร้อยกว่าใน ห้องใช่ไหม เดี๋ยวนะที่กำลังเล่านี่คือใน ที่ เดียวกันป่ะ เฮ้ย จาก เด็กแล้ว นะมี ผู้ชายอีกเหรอ ไม่ได้มีแค่สองตัวคุณ แจ๊ค
แล้วหนูเห็นกับตาคาโทรศัพท์ด้วย นอนไม่หลับแล้วทุกคืนต้องคุยกับแฟนหรือคุยกับเพื่อนหรืออะไรก็ได้ให้ ยังไงฮะ คือตอนไม่หลับเหรอ

แล้วทุกคนจะรู้ว่าเรามีเซนส์อะไรประมาณนี้

แล้วมันมีวิชาหนึ่งค่ะมันมีวิชาเรียนหนึ่ง
ถ้าจำไม่ผิดคือวิชา อารยธรรมไทย
แล้วตอนเช้าเนี่ยมันต้องไปตักบาตร

หนูคุยโทรศัพท์อะสมมุติคุยกับพี่แจ๊ค
บอกว่าฮัลโหลพี่แจ๊คเออเนี่ยง่วงมากเลยนะ

ตอนเช้าต้องรีบตื่นด้วยโทรปลุกด้วยนะ

นี่ภาพนะหนูนอนอย่างนี้
นอนคุยโทรศัพท์นี้ปุ๊บตักบาทด้วยนะ

ยืนตรงสองคนไม่มีหน้า

เป็นสีดำเป็นร่างดำเหมือนเขาแบบพยายามปรากฏกายให้เราเห็น
หนักว่ะหนัก แล้วพอ
แล้วหนูก็อยู่อย่างนี้พี่อย่าเพิ่งวางนะ

วันนั้นมีงานในมหาวิทยาลัย
แล้วมหาวิทยาลัยเนี่ยเขามีซุ้มดูดวง
ซึ่งก็เปิดให้คนนอกมาจัดอีเวนต์มีบูธต่าง
แล้วเชอรี่เนี่ยเดินผ่านกับเพื่อนจริงชอบดูดวงนะคะ
แต่ว่าในช่วงนั้นเรารู้สึกว่าจิตเราตก
จะไม่แบบยุ่งเหยิงกับอะไรพวกนี้

หมอดูเรียกหนูหนูมีคนตามอะ
หนูก็เลยหันไปแบบจิตนิ่งมากบอกเขาว่า

เขาก็บอกว่าดูให้ฟรีนั่งเถอะเขาให้บอก

ใช่คืออาจจะมีคนบางคนที่ให้เขามาสื่อกับเราว่า

หนูก็โอเคนั่งลงปุ๊บเขาก็ถามหนูว่า

ถ้ามึงไม่เกิดวันครูนะมึงบ้าไปแล้วเนี่ย

ดวงจะแข็งหน่อยอันนี้ตามความเชื่อ
เขาบอกว่าจริงคนดวงวันพฤหัสเนี่ย
เป็นคนที่เปิดรับอะไรพวกนี้ได้ง่าย
แต่ว่าดวงจะแข็งหน่อยแต่จะไม่แข็งสู้วันเสาร์

ถ้าเราเกิดวันอื่นเราอาจจะเพี้ยนไปแล้วก็ได้

เขาไม่ใช่หมอดูแบบว่าหลอกเอาเงินว่ะ
เพราะหนูไม่ได้พูดกับเขาสักคำเลยว่า

หนูก็เลยแบบบอกว่า

หนูก็เลยถามว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
เพราะที่เราเห็นเราเห็นเป็นผู้ชาย

ถ้าเป็นหมอดูส่วนมากจะทักเป็นผู้หญิง

แต่หมอคนนี้ทักบอกว่าเป็นผู้ชายตามเรามา
เขาบอกว่าแล้วนะตอนนี้ที่กูพูดอยู่เนี่ย

เหมือนตามติดอะ

คนที่ตามเนี่ยไม่ใช่คนที่เองเห็นที่ห้อง

มีอีกเว้ย แล้วมาจาก ไหนอะ
คือคนที่ตามเนี่ยคือเป็นเทพ

แต่เองกลับห้องเมื่อไหร่อีกคนตามเองอยู่

แล้วทำไมพวกผีอะไรเนี่ย

ห้องที่มึงอยู่มึงอยู่ไปได้ยังไง

หอพักหนูมีศาลพระภูมิตรงไหนวะ

แล้วคือแต่เดิมเขาอาจจะไม่มีอยู่แล้ว
คือคือหอหอพักหญิงเนี้ยค่ะ
ในในโซนหอพักเนี่ยคือไม่มีสารพระภูมิ

ซึ่งเขาจะมีสารพระภูมิอยู่ในรั้วบ้านเขา

เปิดให้ใครก็ได้เข้าไปหมดเลย
แล้วห้องมึงมีต้นไม้ใหญ่อยู่หลังห้อง

โอเคหนูนั่งเลยพูดเลยค่ะพูดมาเลย

หนูพูดเล่นกับเพื่อนสมมุติเดินกับพลอยเดินกับเพื่อนอย่างเงี้ยเฮ้ย

หยาบคาย เล่นหยาบคาย
เขาบอกว่าผ่านต้นไม้ใหญ่เนี่ยปากดีไม่ได้เลย

บางทีเราไม่ได้ด่าเขานะ
ไม่ได้ไปลบหลู่เขาแต่เขาไม่ชอบ

เขามาให้เห็นเขามาเตือนเขามาแบบอะไรอย่างนี้
แล้วก็รวมไปถึงไม่ใช่แค่เทพนะที่มาเนี่ย
พวกที่สัมภเวษีที่อยู่ตรงนั้น
ที่คอยมากินของเส้นไหว้ตามต้นไม้

คุณพูดหยาบคายเขาก็ตามเรามา
อย่างที่เขาบอกกันว่าอย่าชวนเพื่อนไปไหน
อย่างเช่นแบบว่ามาสถานที่หนึ่งอย่างนี้

กลับบ้าน เรียกเลยพอเรียกรวมอย่างเงี้ยเขาตามเรามา เรียกชื่อเรียกชื่อ

ยังไม่จบกับกองทัพผีเนี่ย
ครั้งครั้งที่ก่อนที่จะพีคที่หนูแบบไม่ไหว

หนูเจอคือนอนอย่างนี้
วันนั้นตอนกลางวันค่ะบ่ายสอง

ไม่ได้นอนดูทีวีรอเวลาไปเรียนวิชาต่อไป
นอนปุ๊บมาแล้วชามันจะชาก่อน

ไม่หลับค่ะไม่หลับชาเล่นโทรศัพท์
ช้าสักพักหนึ่งเรานึกในใจมาอีกแล้ว

สวดจนรู้สึกเฮือกสุดท้ายแล้วอะ

แล้วคือหน้าคุณพ่อคุณแม่ลอยมาแล้ว

นอนอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเล่นโทรศัพท์

หนูก็พยายามสวดมนต์สวดมนต์สักพักหนึ่งค่ะ

ขึ้นเขานั่งอยู่บนข้อเท้า

นั่งทับอยู่บนข้อเท้าเชอรี่ สมมุติมีคนนอนตรงนี้ใช่ไหมคะ

ภาพพอเราแบบสับเพสับตาสับเพสับตาเราพูดในใจว่า
เราจะทำบุญให้นะเราจะทำบุญให้พูดอยู่แบบนี้
แล้วภาพเขาคือนึกภาพว่าเหมือนแบบกราฟิกอะ
ที่มันค่อยชัดลางจนชัด
แล้วก็เป็นภาพผู้ชายนั่งทับขาเราแล้วก็หันมาแบบ ใช่ค่ะแล้วคือสภาพ ผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชายใช่มั้ยใช่ค่ะแล้วคือสภาพที่เห็นคือ
นใช่ แล้วคือณตอนนั้นน่ะ

ถ้าบุญหนูยังมีเหลือ

ใช่ คือมันเหมือนวินาทีเป็นวินาทีตาย
เพราะเหมือนมันเฮือกสุดท้ายหนูหายใจไม่ออกแล้วอะ

แล้วคือในใจตอนนั้นคือกลัวโคตรกลัวเขาเลย

แล้วพอหลังจากเหตุการณ์วันนั้นหนูลงใต้เลย
กลับบ้านบ้านหนูอยู่ที่จังหวัดสุราธานี

กลับบ้าน ไปหาแม่หาพ่อ
ไปพร้อมพี่สาวบ้านหนูมีกันห้าคน
ไปทำบุญช่วงนั้นใกล้ปีใหม่พอดี

จะขึ้นรถหลวงพี่เดินมา

หลวงพ่อก็ทักบอกว่าโอ้โหมาเป็นกองทัพเลย

เราก็บอก ไม่เคยค่ะ เออ
เขาบอกว่าผู้ชายมาพร้อมเด็ก

สิบสอง เด็กเป็นเด็กผู้หญิง
แล้วเด็กก็มีเด็กผู้ชายอีกคนด้วยมาด้วย

แต่ผู้ชายเนี่ยมีคนทักมาแล้ว
แล้วพาเด็กผู้ชายมาด้วยเออเข้ามาเป็นครอบครัว

แต่ตอนนั้นมันขำไม่ออกนะคะ
แล้วคือพอมาคิดดู
แม่ก็บอกว่าแม่เคยลูกหลุด

ถ้านับอายุ เอ่อ เคยมีคนทักเหมือนกัน

แม่เคยเจอคนทักก่อนหน้านี้
ซึ่งถ้าณตอนนั้นคือเหมือนทุกคนนะคะ
เขามารวมอยู่กับเราเพราะเหมือนเราเปิดรับ

แต่เหมือนเขารู้ว่าเราสื่อสารรับรู้ได้
แต่ในณจุดนั้นที่เขามา

แล้วเราก็ไม่ได้ทำแบบส่งบุญให้เขาถูกวิธี
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครชื่ออะไร

แล้วก็วันนั้นคือจบที่หลวงพ่อให้นั่ง

นั่งอยู่ล้อมสายสินสี่เหลี่ยมค่ะคนเดียว
แล้วก็มี มีอุปกรณ์คือเป็นเป็นหม้อดินนะคะ
แล้วก็มีดอกเฟื่องฟ้าแล้วก็มีเศษดิน

แล้วเขาก็สวดแล้วก็บอกให้เอาไปลอยน้ำ

หลวงพ่อให้น้ำมนต์มาหนึ่งขวด
แล้วก็บอกว่ามึงกลับไปที่ห้องที่มึงอยู่

แล้วมึงเอาต้นไม้ให้ต้นไม้มาด้วย

แล้วเอาน้ำมนต์เนี่ยพรมให้รอบห้อง

คือใจตอนนั้นอยากออกจากหอใจจะค่ะ

เรียนจะจบแล้วทนไปอีกเทอมสองเทอมเอง

เป็นเรื่องของจังหวะอิเล็กทรอนิกส์มันเป็นจังหวะนรกมากเลยนะ

หลวงพ่อให้ใบมะยม

ก็อย่างนี้เลยทันทีเลย

และมึงก็ไม่กลัวมึงอยู่เฉย
ถ้าเกิดอะไรขึ้นให้อยู่เฉยที่สุด

ช่องสามปุ๊บกดป๊าบเขาให้

หนูก็เอาแล้วไม่อยู่แล้ว

ปิดแล้วมันจะกลับมา ซ่าอีกเห รอ มัน ติดได้ยังไง

ไล่ทำบุญแบบวัดไหนดีวัดไหนดังไปหมดเลยค่ะ

แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เจอ

เดี๋ยวนะเรามาเรามาหาข้อสรุปเรื่องนี้กันก่อน

เนี่ยผมว่าเขาพยายามที่จะมาสื่อ

คือมาทำยังไงก็ได้ให้คนรอบตัวคุณเชอรี่
เห็นว่าเนี่ยมีคนตามอยู่นะ
เพื่อที่คุณเชอรี่จะได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง

ผมถามหน่อยหอพักที่อยู่ใกล้วัดป่ะ

แล้วก็เลี้ยวขวา เพราะเมื่อกี้ผมฟังโปรไฟล์ของตึกนี้คร่าวๆอะ
เหมือนกับว่าพอมีคนย้ายออก

เคหสถานบ้านตึก
ถ้าสมมุติว่าไม่มีคนอยู่นาน
ไม่มีกลิ่นอายของความเป็นมนุษย์อยู่
มันคล้ายกับสารร้างที่ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งเหล่านี้เขาจะเข้าไปอยู่
บังเอิญที่นั่นมันมีอยู่สองห้อง
อีกคนนึงห้องนึงอาจจะจูนไม่ติดไม่มีเซนต์

เพราะฉะนั้นในตึกห้าชั้นนี้มีแค่สองห้อง
ที่เหลือก็เป็นกองทัพสัมภเวสี
ซึ่งดีที่เจอแค่นั้นไง
ดีที่เจอแค่นั้นอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นความเชื่อก่อน

คืออย่างที่คุณเชอรี่เล่าให้ฟัง
ไม่มีสารไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลปกปักสถานที่นี้อยู่
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะเข้ามา

แล้วเวลาผ่านไปหลังจากนั้นได้แวะเวียนไปบ้างไหมคะ?
ก็ทุกวันนี้หอพักนั้นรีโนเวทเรียบร้อยแล้ว

สารอะ มีสาร มีสารไหม สารนะตอนนี้เชอรี่ไม่ได้เข้าไป
เพราะว่าเขาเป็นหอแบบรูปแบบใหม่แล้ว
น่าจะเป็นแบบหอหอพักรวมแล้วค่ะ ครับ
ผมว่านะอยู่ที่ตัวของเจ้าของ
ถ้าเขาไม่เคร่งเรื่องของอะไรพวกนี้เขาก็ไม่ตั้งศาล

สมมุติว่าเป็นที่ของอีกศาสนาหนึ่ง
ห้ามตั้งศาลอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
ไม่ออกนะเออ แล้วแบบซ้อนเจอ คือ

ต้องถามเขาว่าเขาผ่านช่วงชีวิตนั้นมาได้ยังไง
แบบผ่านมาได้ยังไงโดยที่ไม่เป็นบ้า
แล้ว แล้วตอนนี้ยังยัง เห็นอยู่ใช่ไหม เห็นอยู่ ยังเห็น
บ้างเรื่อยๆ แล้วก็จะมีอาการแบบอึดอัด
หายใจไม่ออกเวลาไปในสถานที่ที่เหมือนมันมีอะไรที่เรามองไม่เห็น
คือบางสถานที่ค่ะเขาจะอาจจะไม่มีพลังมากพอที่จะออกมาให้เราเห็น
จะทำให้เราแน่นหน้าอก หรือจะสื่อเป็นกลิ่น
แต่ส่วนใหญ่ที่ได้กลิ่นเนี่ยจะไม่ค่อยกลิ่นเหม็นนะคะกลิ่นหอม
เรื่องของเซนต์อะไรพวกนี้คือเท่าที่เคยฟังมาจากทั้งทางพระทางผู้ใหญ่นะครับ
เขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันมาเองแล้วถึงช่วงอายุไขหนึ่งมันจะหายไปเอง

มันกำหนดไม่ได้ไงว่าจะต้องถูกกำหนดว่าให้หายไปเมื่อไหร่

คุณผู้ชมครับยังไงก็ฝากรายการนี้ไว้ด้วยนะครับ

ที่ไทยรัฐออนไลน์ที่แรกและที่เดียวนะครับ

ฝันดีครับผมฝันดีผีไม่หลอกครับ